เชิญต่อที่หน้าจอทีวีฮะอย่าเพิ่งรีบไปทำงานชมข่าวนี้ก่อนนะฮะ
เรื่องของภูมิกับโจ้ก็มีต่อแต่เรื่องนี้สะท้านเหลือเกิน

เพราะเกิดขึ้นจริงเจ้าหน้าที่เขาแฉเองฮะ
โรงพยาบาลสนามในจังหวัดสมุทรปราการปรากฏว่า
ทำผิดฝ่าฝืนทุกกฎเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ

มันมีสถานที่ซึ่งเป็นมุมอับสายตา
แล้วมันเกิดแบบนี้จริงเจ้าที่พาไปชี้

จะเรียกอับสายตาหรือไม่อาย

แต่ที่เห็นเมื่อสักครู่นี้คือเจ้าหน้าที่
ท่านชี้หมดเลยชี้ตั้งแต่กระบวนการ

ซึ่งจริงแล้วห้ามไปไปเกี่ยวข้องกัน ต่างคน ค่ะ
อยู่สิบสี่วันคุณกลับไปหายคุณกลับไป เขาก็แยกชัดเจ
กันชัดเจนแต่นี่คือออกไปตรงนู้นฮะ
แล้วเจ้าหน้าที่ทำไมไม่เอาภาพมาให้ดูอยากดูนักเหรอมันอุจาดเกินไป
แต่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงโรงพยาบาลสนามสมุทรปราการรวมใจห้าฮะ
คือเจ้าหน้าที่เนี่ยท่านทำงานหนักอยู่แล้ว
ทำงานหนักในการรักษาคนป่วยโควิดจะได้รีบกลับบ้านกันไป

ก็ที่บอกไงทำงานแค่รักษาโควิดมันก็หนักหนาสาหัสอยู่แล้ว
โรงพยาบาลสนามที่นี่คือตะบนบางปลาอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการฮะ
มีผู้ป่วยผู้ชายมีผู้ป่วยผู้หญิงแยกชัดเจน
แต่หลายคนมีพฤติกรรมฝ่าฝืนระเบียบอย่างรุนแรงชัดเจน
อธิบายใหม่เบาไปหานักเบาไปหานักคืออะไร
ให้คนนอกเอายาเสพติดให้คนนอกเอาบุหรี่เอามาให้ข้างใน
บุหรี่พอเข้าใจได้แต่เอายาเสพติดเข้ามาข้างในมี
ต่อเนื่องก็คือมีการทะเลาะวิวาสต่อยกันสนั่นหวั่นไหว
มีแอบสูบบุหรี่ธรรมดาบุหรี่มวลบุหรี่ไฟฟ้ามี
จากนั้นมาพัฒนาถึงขั้นเสพยาว่ะ
เฮ้ยนี่นี่คนเยอะแยะมันมีมุมอับไง
ถึงได้บอกเสพยาเสพติดก็มี
ถึงขั้นต่อมาเล่นการพนันเล่นไพ่ไฮโลก็มี
แต่ที่หนักหนาสาหัสไปกว่านั้นก็คือถึงขั้นมีเซ็กซ์กัน
ด้วยความเคารพนะที่พี่ต้นบรรยายพฤติกรรมมาทั้งหมด

คือคนอื่นไม่กล้าพูดผู้ป่วยคนอื่นไม่กล้าพูด
ใช้คำว่ากูในใจกูต้องอยู่อีกกี่วันกี่เดือน
กูยังไม่รู้เลยถ้าหากไปแฉไปไอ้พวกนี้มันเอากูตาย
มีเซ็กแอบมีเพศสัมพันธ์กันก็มี
แต่ที่พัฒนาไปยิ่งกว่าและโรงพยาบาลเนี่ยตาถลนเลยนะ
แอบมีเพศสัมพันธ์ในเชิงสวิงกิ้งกัน
เซ็กซ์หมู่กันแบบนี้ก็มีด้วยนะฮะ

ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ไม่สามารถที่จะ หาเวรยาม
ในการเดินตรวจตาตรวจตาตรวจตา
เพราะต้องเอาสรรพกำลังทั้งหมด
ไปช่วยรักษาคนป่วยจะได้หายป่วย

โรงพยาบาลสนามสมุทรปราการ

ไม่มีแล้วฮะถ้าอายเขาคงไม่ทำขนาดนี้หรอก
โควิดหายเดี๋ยวจะได้โรคอื่นกลับไปแถม